เริ่มด้วยเหตุการณ์ที่เป็นปัญหาคลาสสิกในสังคมไทย

แต่ก็ไม่คิดว่าจะยิงกันตายถึงสองศพ

ฝั่งที่ไปยิงเขาตายเนี่ยอ้างว่ามีปัญหามานาน
เรื่องเปิดประตูเสียงดังเรื่องเทน้ำซักผ้ามาถึงบ้านเขา ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ค่ะ
จะได้ยินเสียงอยู่ไกลเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ
เป็นเสียงผู้หญิงในบ้านหลังนึงร้องไห้
ถามว่าทำผิดอะไรยังไม่แน่ชัดว่าตรงนี้คือเสียงของใครนะครับ
แต่เหตุการณ์นี้เนี่ย มีการยิงกันแล้วมีคนตายสองศพนะฮะ
ผู้ที่เสียชีวิตสองศพเป็นพี่น้องกัน
และมีคุณแม่ที่อายุเยอะแล้วนะนั่งวิวแชร์อยู่อยู่ที่บ้าน
ส่วนผู้ต้องหาไม่ได้หนีไปไหน รอมอบตัวกับตำรวจอยู่
นี่นี่คือมือยิงนะฮะ พอยิงเขาแล้วเนี่ย
ยกมือไหว้แม่ของผู้ตายทั้งสองศพ
แล้วมานั่งรอมอบตัวกับตำรวจอยู่ที่หน้าบ้าน

ทุกผู้ชมครับ คนก่อเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
เขาเป็นเซียนพระนะชื่อเล่นชื่อหนึ่งนะครับ
ชื่อจริงคือนรงชัยนพคุณวัฒนากุลอายุสี่สิบห้าปี
เป็นเซียนพระตลาดพญาไม้ นั่งรอมอบตัวอยู่ตรงนี้นะฮะ
ไม่ได้หนีไปไหนมอบตัวกับสพบางขุนนลนะฮะ
เป็นเจ้าของพื้นที่นะครับ นี่ฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านแก้ววิลล่าซอยจรรย์สนิทวงยี่สิบเจ็ด
แยกสิบหกนะครับ แขวงบางขุนนลเขตบางกอกน้อย
ในกรุงเทพเป็นทาวน์ฮาวส์สามชั้นนะครับทุกผู้ชมครับ
ในที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะทุกผู้ชมครับ ในบ้านเนี่ย
จุดข้างบ้านนะฮะอันนี้บ้านของผู้ก่อเหตุ
กับบ้านของผู้ตายทั้งสองศพนะ เป็นทาวน์เฮาส์สามชั้นติดกันอย่างนี้เลย
นายจตุพร กุลอึ้งอายุห้าสิบเก้าปี
เสียชีวิตอยู่ข้างบ้านข้างข้างแท้งน้ำสภาพศพนะฮะ
ถูกยิงด้วยปืนเก้ามมกระสุนเข้าต้นแขนซ้ายหนึ่งนัด
ราวนมซ้ายหนึ่งนัด ก้นซ้ายหนึ่งนัดก้นขวาหนึ่งนัด
และหน้าแข้งขวาทะลุตะตุ่มอีกหนึ่งนัด รวมแล้วโดนไปห้านัดนะฮะ
ส่วนอีกศพหนึ่งอยู่ด้านในบ้านอยู่ชั้นล่างของบ้าน
ชื่อนางสุกัญญาสวัสดิเวทินอายุหกสิบเจ็ดปี
เป็นพี่สาวของนายจตุพรที่เสียชีวิตอยู่ที่ข้างแท้งน้ำหน้าบ้าน
นางสุกัญญาถูกยิงด้วยปืนกระบอกเดียวกันนะครับทุกผู้ชมครับ
เก้า มมนะฮะกระสุนเข้าอกซ้ายสองนัด
ชายโครงซ้ายหนึ่งนัดเอวขวาหนึ่งนัด
นอนหงายเสียชีวิตอยู่ข้างวิวแชร์ของแม่
นี่ปืนที่คนร้ายใช้ก่อเหตุนะครับ
คือมีหัวกระสุนกับปลอกกระสุนอยู่ในบ้านหลังเนี้ย
เกลือเลยนะฮะสิบสี่ปลอกด้วยกันนี่คุณแม่นะฮะ
นั่งอยู่ที่วิวแชร์เพราะปกติป่วยติดป่วยติดเตียง
ลูกสาวเสียชีวิตอยู่ข้างเลยในตัวบ้านลูกชายอยู่หน้าบ้าน
นั่นเท่ากับว่าคุณแม่เนี่ยเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลย
แต่ไม่รู้จะช่วยลูกยังไง ตามข้อมูลคือคนก่อเหตุเนี่ย
ยิงเสร็จก่อนจะมานั่งรอมอบตัวกับตำรวจ
ไปกราบไปไหว้ขอโทษแม่ของผู้ตายนะครับ พยานที่อยู่ในพื้นที่นะฮะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงสองบ้านนี้
เขาทะเลาะกันเรื่องเปิดปิดประตูรั้วเหล็ก จากนั้นก็มีเสียงปืนรัว
ดังขึ้นสามชุดด้วยกัน หลายนัดเลย แล้วในหนึ่งคนที่ก่อเหตุนะฮะ
ก็เดินออกมาจากบ้าน มานั่งรอมอบตัวกับตำรวจ
แล้วก็ได้ยินเหมือนกับ เป็นชุดหนึ่งประมาณห้านัด
แล้วก็ตกใจตอนแรกคิดว่าเป็นเสียงประทัด แต่ว่าพอมีอีกชุดหนึ่งก็เลย
น่าจะเป็นปืนก็เลยกลัวค่ะก็เลยปิดบ้าน
ไม่ได้ออกมาดูไม่กล้า มีค่ะมีค่ะ มีแบบกรีดร้อง
มีแบบขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ที่มีปัญหาก็หลังจากที่เขามี
มีมีลูกก็เรื่องของ เรื่องของเสียงดังของประตู
แล้วลูกเขาตกใจตื่น ก็มีการคุยกันให้มีการปรับมั้ง
วันนี้คุณพัชรวรินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะฮะ
ที่จุดเกิดเหตุนะครับบ้านหลังเกิดเหตุเลย
ที่บอกว่าเขามีปัญหากันเรื่องเปิดปิดประตูรั้วเสียงดังใช่ไหม
นี่น้องกั้งพัชรวรินก็เลย ขออนุญาตทางเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ๆกันนะ

แต่มันก็ไม่ได้เหมือนกันทุกบ้านหรอกใช่ไหม ค่ะ

ดังมากดังน้อยก็แล้วแต่คนอีกนะ
แต่ถ้าดูทางฝั่งประตูรั้วบ้านของผู้ตายนะครับ
จะมีคราบน้ำมันหล่อลื่นอยู่เยอะเลย
ตามจุดเชื่อมต่างแปดจุดของประตูรั้วเหล็ก
นี่ฮะ คาดว่าเขาก็คงพยายามจะแก้ไข

หลังจากที่ในหนึ่งที่เป็นเซียนพระอยู่ข้างบ้าน
บอกว่าเสียงมันดังเหลือเกินเวลาเปิดปิดประตู
เขาบอกเขามีลูกเล็ก ลูกเขานอนไม่หลับ ค่ะ

เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดช่วงเกิดเหตุนะครับ
นาฬิกาห้าสิบสี่นาทีวันนี้
นี่นะฮะ จุดหน้าบ้านนะครับ
จะเห็นในหนึ่งมือยิงเนี่ย กับทางฝั่งของผู้ตาย
ที่เป็นผู้ชายคือคุณจตุพรยืนทะเลาะกันอยู่ที่หน้าบ้านของผู้ตาย

จะเห็นขาในหนึ่งเดินไปที่บ้านผู้ตาย
แล้วจะมีผู้หญิงที่อุ้มเด็กไปด้วยก็คือภรรยาในหนึ่ง
อุ้มลูกวัยแปดเดือนเนี่ยวิ่งตามสามีไป
นี่นะฮะจากนั้นในหนึ่งก็เดินเข้าออกเข้าออกบ้านตัวเอง
กับหน้าบ้านผู้ตายเนี่ยหลายรอบ
คาดว่าจะเป็นจังหวะที่มีปากเสียงกันเขาก็เดินเข้าเดินออกเดินไปเดินมา
ก่อนที่ในหนึ่งจะกลับเข้าไปในบ้านแล้วไปหยิบปืนมา
แล้วเดินไปที่หน้าบ้านผู้ตายตอนนั้นเขาปิดประตูเหล็กแล้วในหนึ่งเนี่ย
ยิงแม่กุญแจคล้องประตูเหล็กหน้าบ้านของผู้ตายแล้วก็บุกเข้าไปในบ้าน นี่ฮะ จากนั้น
ย้อนกลับมาที่บ้านตัวเองก่อนนะจะมีผู้ชายคนหนึ่งเสื้อสีเหลือง เขาเดินผ่านมา ค่ะ
นี่จังหวะตรงนี้นะฮะยิงประตูรั้วเหล็กหน้าบ้านเข้าไปแล้วนะยิงกุญแจที่คล้องอยู่เนี่ย
ผู้ชายเสื้อเหลืองคนนี้เขาก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นเขาได้ยินเสียงปืน ในหนึ่งเนี่ยตอบกลับมาว่าบอกเจ็กกลับเข้าบ้านไป
แล้วก็ เดินเข้าไปในบ้าน ของผู้ตายอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เดินเข้าไปเนี่ยไปในตัวบ้านก่อนนะ
ไปยิงนางสุกัญญาก่อนที่อยู่ในบ้านที่อยู่ใกล้กับแม่ที่นั่งวิวแชร์อยู่ในตัวบ้าน
แล้วเดินออกมาหน้าบ้านมายิงนายจตุพรน้องของนางสุกัญญาที่อยู่แถวแท้งน้ำหน้าบ้าน
นี่ฮะ ระยะเวลาทั้งหมดเนี่ยนะตั้งแต่เขาเดินออกมาจากบ้านเข้าออกเข้าออกมีปากเสียงกันเนี่ย
แล้วไปยิงตายสองศพ เป็นเวลาทั้งหมดสิบนาที

ตำรวจกับชุดพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็ได้เชิญลูกชายของผู้ตายซึ่งเป็นคุณหมอนะครับ
กับภรรยาของผู้ตาย ที่เป็นคุณจตุพรผู้ชายฮะ
เกี่ยวกับมูลเหตุต่างที่เกิดขึ้น
คือครอบครัวมาก็ รับไม่ได้แล้วฮะ
ภรรยาของในหนึ่งคนก่อเหตุนะครับในหนึ่งเซียนพระตลาดพญาไม้
วันนี้อุ้มลูกชายวัยแปดเดือน แล้วก็ญาติญาติด้วย
มาเยี่ยมในหนึ่งที่โรงพัก หลังจากคุมตัวได้เมื่อเช้านี้
บอกว่าบ้านหลังนี้เธอบอก ซื้อแล้วก็มาอยู่ได้เก้าปี
เสียงในคลิปที่ได้ยินตอนแรกที่ว่ากรีดร้องเนี่ย
เธอบอกเสียงเธอเองนั่นแหละ เธอพยายามร้องไม่ให้สามีเนี่ย ค่ะ
ที่ถือปืนออกจากบ้านไปเนี่ยไปก่อเหตุ
บ้านหลังอื่นเขาถ่ายเอาไว้ได้ วันนี้ตำรวจคุมตัวในหนึ่ง
สอบปากคำอยู่เกือบแปดชั่วโมงนะฮะ ตั้งแต่เช้าฮะที่คุมตัวได้
ห้าโมงเย็นนี่คุมตัวออกมาจากห้องสืบสวนสอบสวน
เขาไม่ได้ตอบคำถามอะไรกับนักข่าวนะฮะ แต่ตอนเดินลงมาถึงชั้นหนึ่งของ
ในหนึ่งยกมือไหว้ขอโทษพี่สาว ลูกเมียไหม พอเดินไปต่อก็ไปเจอเมีย
กับญาติญาติที่รออยู่ พอเห็นเมียเนี่ยนะซึ่งอุ้มลูกวัยแปด
เดือนมาด้วยเนี่ย ในหนึ่งนี่สะอื้นให้ออกมาเลย แล้วบอกภรรยาบอกฝากดูลูกด้วยนะ
นี่ฮะ ฝากดูลูกให้ด้วย ดูสิท่านผู้ชม
จากนั้นญาติญาติแล้วก็ ภรรยาของผู้ต้องหาก็เข้าไปเยี่ยมในห้องคุมตัวผู้ต้องหานะครับ

เขาก็บอกสั้นนะฮะ ทางญาติญาติที่บอกนะบอกผิดก็ต้องรับกรรมไป
ไม่ต้องห่วงลูกเมียเขาบอกเอาไว้ เขาบอกสามีว่าไม่ต้องห่วงลูกสัญญาแล้วกันว่าจะกลับออกมาหาลูก ค่ะ
จากการสอบสวนผู้ต้องหานะครับภูมิกับการสอนอบังขุนนลบอกว่าจากการสอบปากคำเบื้องต้น
ในหนึ่งคนก่อเหตุสารภาพว่าทำไปเพราะว่า ทนมานาน
อ้างว่าบ้านผู้ตายชอบเทน้ำซักผ้าทิ้งมาทางบ้านเขา
อ้างว่าเวลาเปิดปิดประตูรั้วเหล็กเสียงมันดังมาก ทำให้ลูกชายของเขาเนี่ยอายุเพิ่งแปดเดือน
สะดุ้งตื่นร้องไห้เป็นประจำแล้วก็มีปากเสียงกันเรื่อยมา
โดยผู้ต้องหาอ้างว่าที่มีปากเสียงกันเนี่ยหนักที่สุดเนี่ยทางฝั่งบ้านผู้ตายเนี่ย
ด่าเขาด้วยถ้อยคำหยาบคาย แล้วมีการยกเท้าใส่เขาด้วย
เหตุการณ์เมื่อช่วงเช้าก่อนจะยิง ที่มีปากเสียงกันก็ถูกยกเท้าใส่อีกเลยบันดาลโทสะ
ไปเอาปืนมายิงนะยิงนายจตุพรห้านัดยิงนางสุกัญญาอีกสี่นัด
ไม่ได้คิดหลบหนีเลยออกมานั่ง ออกมารอมอบตัวกับตำรวจนั่งรออยู่ที่หน้าบ้าน
ประวัติในหนึ่งนะครับมีอาชีพรับเช่าพระเป็นเซียนพระนะครับ
มีประวัติเคยรักษาอาการป่วยซึมเศร้าที่โรงพยาบาลเมื่อสองปีก่อน
ปืนที่ใช้ก่อเหตุมีทะเบียนนะฮะ
แต่มันก็ไม่เกี่ยวหรอกเรื่องพวกนี้ใช่ไหม
คือสุดท้ายแล้วเนี่ย คุณมีปืนถูกต้องคุณซ้อมยิงปืนคุณก็ต้อง มีสติมีความอดทนด้วย
ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปฝากขังที่ศาลนะฮะ โอ้โหดูสิเรื่องนี้ เป็นอุทาหรณ์จริงๆค่ะพี่อุ๋ยการแก้ปัญหาด้วยการ
มันไม่ได้ทำให้สถานการณ์อะไรดีขึ้นเลยมันแย่ลงในทุกด้าน
บอกว่าลูกชายยังเล็กนอนไม่ได้เพื่อนบ้านเปิดปิดประตูเสียงดังแล้วตอนนี้คุณจะได้มีโอกาสดูแลลูกคุณเหรอ
สุดท้ายต้องมาฝากเมียบอกดูลูกให้ด้วย